คุณผู้ชมไปลำปางกันครับข่าวที่ผมได้โปรยเอาไว้
เพราะว่ามีการร้องเรียนนะครับไปยังตำรวจแล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
ที่จังหวัดลำปางว่ามีพระรูปหนึ่งนะครับ
ในวัดดังนะครับตั้งตนเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองลำปางนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปาง
เข้าตรวจสอบที่วัดดังแห่งหนึ่งนะครับในตำบลหัวเวียงเขตเทศบาลนครลำปาง
หลังจากมีชาวบ้านร้องเรียนไปยังพลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ว่ามีพระรูปหนึ่งครับที่พำนักอยู่ในวัดแห่งนี้แหละ
ทำตัวเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
คือรับแทงหวยจากใครบ้างรู้ไหมครับ
พระสงฆ์เอง สามเณรเอง
แล้วก็รับแทงจากชาวบ้านด้วย
อันนี้เป็นคำกล่าวหาที่มีการร้องเรียน
เมื่อมีคนถูกหวยเจ้าตัวเบี้ยวครับ

จนทำให้เสื่อมเสียถึงวงการสงฆ์

ประสานข้อมูลให้ตำรวจสพเมืองลำปางนะครับ
แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าตรวจสอบ
จากการตรวจค้นภายในกุฏิของพระเอ
เป็นนามสมมุติอายุหกสิบหกปีนะครับ
ท่านบวชมาสิบเอ็ดพันศาแล้ว
พบโพยหวยใต้ดินจำนวนนึง

โพยหวยใต้ดินดังกล่าวเป็นของท่านนั่นแหละ
แต่ท่านบอกว่าท่านซื้อเล่นเท่านั้นนะฮะ

แต่ละงวดเนี่ยก็จะซื้อ ห้าสิบถึงสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
จะมาซื้อเป็นบางครั้งบางคราว
ไอ้นี่เจอกันมันนึกว่าเก่าแล้วแต่มาไม่เคยเป็นเจ้ามือ อ๋อ

ครับหลวงพ่อ โอ้จะมาซื้อห้าสิบคูณห้าสิบ ซื้อเยอะ
ครับผม เล่นสนุกสนุก เออคนอื่นฝาก
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพระเอนะครับ
ลักลอบเล่นการพนันสลากกินรวบหวยนั่นแหละฮะ
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองลำปาง

เจ้าคณะตะบนหัวเวียงมีมติให้พระเอ
พ้นจากวัดภายในเจ็ดวันครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของวงการผ้าเหลืองนะ
จะเปลี่ยนจากเรื่องของการซื้อหวย
ขออนุญาตใช้คำนี้เพราะมันเป็นหวยจริงนะ